ส่วนเรื่องนี้กำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไรนะคะ
เพราะว่าข้อเท็จจริงที่เจอก็คือเป็นศพของพระภิกษุนะคะ
วัยเจ็ดสิบสองคุณผู้ชม มรณภาพอยู่หน้ากุฏิในสภาพเลือดอาบ จีวรเลยค่ะโอ้โห
แล้วก็ถูกของมีคมฟันไปนะคะยี่สิบเจ็ดแผลด้วยกัน
เขาบอกว่าเป็นคดีที่โหดมาก โหดร้ายมากเพราะว่าแผลแบบแผลยี่สิบเจ็ดแผลค่ะ
ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่วัดป่าภูปอจังหวัดกาลสินนะคะ
ผู้เสียชีวิตหรือมรณภาพเนี่ยนะคะก็คือพระลุนสุ่มมาศหรือว่าหลวงตาลุนนะคะ
หลวงตาลุนอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะมรณภาพจมกองเลือดอยู่บันไดลานหินทางลงกุฏิ
สภาพเนี่ยนะคะก็คือมีบาดแผลถูกของมีคมฟันตามร่างกายนะคะ ยี่สิบเจ็ด แผล
โดยเฉพาะที่ศีรษะใบหน้าแขนแล้วก็ข้อมือยี่สิบเจ็ดแผลนี่ฟันไม่ยั้งนะ
ถ้าเกิดว่าแบบเวลาเกิดเหตุเนี่ยถ้าเดาเนี่ยนะคะ คนก่อเหตุเนี่ยครับ
แค้นใจนะฮะ ใช่ค่ะแล้วเขาบอกข้างๆก็จะพบจอบนะคะแล้วก็มีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่
ซึ่งตรงนี้เขาคาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้นะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุหน้ากุฏิยังพบขวดเหล้าขาวแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังวางอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
อย่างละสองขวดด้วยนี่ก็เป็นหลักฐานที่ตำรวจไปเจอนะคะ ครับ
สอบถามพระกรกฎเสนาฤทธิ์ซึ่งเป็นพระลูกวัดป่าภูปอก็บอกว่า
เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงสองทุ่มมีผู้ชายสองคนนะคะ
หมวกกันน็อกสวมหน้ากากอนามัยมาหาพระลุนแล้วนั่งคุยกันที่กุฏิของท่านนั่นแหละนะคะ
ซึ่งก็พูดกันปกติท่านจับใจความได้ว่ามาทวงหนี้พระลุนประมาณ สามหมื่น บาท
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยถามพระรุนบอกว่าหลวงพ่อเป็นหนี้จะไม่ใช้เหรอ
ท่านก็ได้ยินแบบนี้นะคะจากนั้นพระรุนบอกว่าไปคุยกันที่กุฏิ
นะคะก็เกรงใจเกรงใจเจ้าของกุฏิอีกคนอีกอีกองค์หนึ่งอีกรูปหนึ่งนะคะ
ช่วงเวลาประมาณตีสองได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนเดิมคล้ายกับเมาเหล้าอะค่ะ
ตะโกนประมาณว่าจะไม่ใช้หนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นเสียงก็เงียบไป
ช่วงเช้าก็มีชาวบ้านมาพบว่าพระลุนถูกฆ่ามรณภาพแล้วค่ะ
พระกรกฎบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายสองคนนี้ก็เคยมาแล้วนะคะ
ทวงหนี้แล้วครั้งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหนี้ค่าอะไร
แต่ว่าครั้งนี้ที่กลับมาอีกเพราะรู้ข่าวว่าพระลุนเนี่ยถูกหวย

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ส่วนอาวุธที่ใช้ก็น่าจะเป็นจอบกับมีดอิโต้ในวัดนั่นแหละ
สาเหตุจะมาจากการทวงหนี้หรือเปล่า
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่ว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นนะคะ
แต่ความจริงที่เห็นก็คือโหดร้ายมากจริงนะคะ
ถือว่าเป็นคดีโหดมากนะตำรวจต้องคลี่คลายให้ได้